คุณผู้ชมค่ะพาไปดูน้องเต้ายองให้ชื่นอกชื่นใจแม่กันหน่อยดีกว่านะคะ
ดาวเด่นแห่งวงระเบียบวาธศิลป์
กดีนะคะน้องเต้ายองสุดหล่อของเรานี่ไปถอยรถหรูมาเลย
รถป้ายแดงนะหอบเงินสดนี่
บอกว่าเต้ายองเนี่ยสุดยอดไปเลยสุดยอดแห่งลูกกระตันยูนะ

พ่อแม่ไม่รู้หรอกว่าจะพาไปไหนพามาเดินดูนี่
แล้วที่บอกว่ารถหรูเพราะอะไรเขาชอบนะ
รถคันนี้ก็ต้องใช้รถกระบะป้ายแดงแม่เขียวเห็นปุ๊บโอ๊ย
น้ำตาไหลจ้าโผล่กอดลูกชายด้วยความยินดีเลยคุณผู้ชม
และแน่นอนว่าวันนี้วันดีบันเทิงไทยรัฐไม่พลาดนะ
ส่องเลขทะเบียนรถคันใหม่ของน้องเต้ายองมาให้เลยนะฮะ
เป็นเลขเบิ้ลอีกแล้วกไก่
ส่วนเงินสดที่หอบไปถอยรถสนุนราคาก็คือ เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทจ้า
ซื้อสดงดเชื่อเบื่อทวงไปเลยนะ
ส่วนเรื่องงานน้องเต้ายองก็ปังไม่ไหวคุณผู้ชมนะ
ล่าสุดเห็นบอกอุ้ยลือกันให้แซ่ดบอกว่าพี่ธงชัยประสงค์สันตินี่นะ
เตรียมจะจีบไปเป็นพระเอกละครเย็นวิอโศกเขา
คือก่อนหน้านี้ชวนพ่อเอ๊ะแล้วนะฮะ
พ่อเอ๊ะเขาก็มีทักษะทางการแสดงพริ้วตัวเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
งานนี้ค่ะพ่อเอ๊ก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่ารอลุ้นกันไปก่อนแล้วกัน
เรื่องละครเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยอยากให้ลูกเล่นเหมือนกันนะ
ลูกเต้ายองเนี่ยคือเอาพูดกันตรง
ถนัดสำเนียงอีสานนิดนึง
อาจจะแบบพูดกลางยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่
ส่วนตัวพ่อเอ๊ะนะคะบอกเลยไม่ปิดกั้นค่ะน้องเต้ายอง
แต่คิดว่าหากมีโอกาสเหมาะสมไม่แน่นะจ๊ะ
เป็นพระเอกละครเต็มตัวกับเขาสักทีค่ะ
ภาษาบ้านๆภาษาอีสานคือน้องน้องไปได้อยู่
แต่ละคร ละครภาคกลางละครภาษากลางนี้
น้องน้องจะอ่อนแล้วน้องจะจะไปยาก
แต่ถ้าละครภาษาอีสานบ้านเฮาเนี่ยคือ
คือก็ไม่ได้ห่วงก็อาจจะมีบทที่จะว่าเออ
ให้น้องไปวิ่งผ่านหน้ากล้องบ้างประมาณนั้นแหละ
แต่ถึงกับขั้นพระเอกก็คือยังยังไม่ขนาดนั้น
เอาจริงคุณผู้ชมเรื่องภาษาเรื่องสำเนียง
ไม่ใช่ปัญหาหรอกมันเป็นมนต์เสน่ห์นะฮะ
ส่วนที่เห็นลูกทุ่งอีสานอีกคนนึง
ไปต่อเลยละกันนะพี่เบิ้ลปฐุมราช
ชวนเต้ายองมาเล่นเอ็มวีซีรีส์สุดฟิน
พ่อเอ๊ะนี่แหละค่ะสกิดตะเบิ้ลเบิ้ล

แล้วก็ชื่นใจกระแสตอบรับออกมาดีเกินคาด
คุณผู้ชมยอดวิวเนี่ยพุ่งแต่หลักสิบล้านกันไปแล้ว

เร็วนี้ค่ะสุดหล่อเต้ายองก็กำลังจะมีผลงานใหม่กับ

เขาจะถ่ายทำกันวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้เนี่ย
พรุ่งนี้นะแต่จะเป็นงานอะไรแบบไหน
ฝากแฟนติดตามด้วยไปฟังพ่อเอ๊ะกันหน่อยจ้า
ก็ฝากเบิ้ลบอกว่าฝากน้องสักคนหนึ่ง

คือเบิ้ลก็พยายามทำการบ้านว่าจะทำอะไรที่จะให้น้องมี

ก็ไม่คิดว่าก็คิดว่าเออ

มันพาไปด้วยมันทำให้คนแบบว่าเอออิน
แล้วก็มีความรู้สึกเอ็นดูสงสาร

รอติดตามได้ทุกผลงานของน้องเต้ายองเอวเด้งเอวดีนะคะ
ลีลาเป็นเลิศทักษะการแสดงน้องก็พัฒนาขึ้นเรื่อยนะคะ

หนุ่มเบิ้ลนี่ก็แหมสายตาเนี่ยไม่ธรรมดานะจ๊ะคุณ
ดิฉันเห็นแล้ว ดิฉันเขินแทนเออ จิ้นอยู่นะคู่นี้เอาจริงนะ
มีผลงานให้แฟนได้ฟินได้จิ้นกันบ่อยแล้วกันนะคะ